การโควิดบรรดาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิกัดต่างก็ยังต้องปิดนะ
ปิดหนีโควิดอย่างคำชโนธเนี่ยตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ
แต่มีความเคลื่อนไหวอ้าวแปลว่าอะไรเปิดไม่ได้แล้วมีความเคลื่อนไหวได้ไง

ไม่เห็นหน้ามองหลังคาก็ยังดีเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอได้ฮะ
มาด้านหน้าอ่างน้ำมนต์เขาก็มีอยู่นะครับนี่คือคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีชัดเป๊ะมองอะไรชัดเป๊ะรีบเข้าไปเลย
ทีมข่าวของเรารีบเข้าไปเข้าไม่ได้ด้านในให้อยู่ด้านนอกฮะ
ด้านนอกเนี่ยมีอ่างน้ำมนต์อยู่ตรงลานบวงสวงพอดิบพอดีที่คำชโนธ
มาทำมานานยังเพิ่งทำสำหรับงวดนี้โดยเฉพาะ
ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอกก็ยังดีส่งกระแสจิตเข้าไป
คือบางคนไม่ต้องมองตรงนี้ฮะมองเข้าไปด้านในยิ้มหวานออกมา
ได้เหรอได้ออกมาแต่บางคนบอกเฮ้ยมองยังไงก็ไม่สามารถยิ้มได้
ก็มาที่อ่างน้ำมนต์ตรงนี้ฮะแต่นักเสี่ยงหลายคนบอกไม่ต้องห่วงเลย
จะเป็นข้างในหรือจะเป็นข้างนอกก็สามารถที่จะร่วมมีตัวเลขเก็บไว้ในใจได้เช่นเดียวกัน
และเห็นว่าเงียบอย่างนี้นะฮะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสลาก
เขาก็เดินเดินกันเพียบเลยในโซนนี้ดังนั้นมาที่นี่ก็จะสามารถมีตัวเลข
แล้วก็สามารถไปจับจ่ายซื้อสลากในดวงใจได้ทันที
นี่ก็คึกคักไม่แพ้กันเหมือนกันวันนี้ยิ่งโค้งสุดท้ายแล้วยิ่งจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะนี่ไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบแบบนี้นะคะที่พลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
ไปส่องส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นะคะ
คือหลายคนเนี่ยตอนที่ไปไหว้แล้วเนี่ยนะใจไปอยู่ที่นู่นแล้วอะอ่างน้ำตาเทียนเนี่ยเนี่ยดูสิคะ
เลขชัดมากเลยอะนี่คล้ายกับเลขโสรสารตะไหมถ้าชัดเบอร์นี้เนาะ อืม
ชัดมากพี่เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะ เห็นไหม เลขไทยไหม ครับ เฮ้ยเห็นแล้ว แซว
เลขไทยอีกแล้วเหรอเนี่ย ผมว่าคุณกับผมคนละอ่างแล้วนะเนี่ย เออ
เขาบอกว่าคือดวงใครดวงมันก็แล้วแต่จับคู่นะคะคือตอนนี้ดิฉันเห็นแล้วเป็นประมาณสักสอง สาม สี่ ห้า ห้าเลข
นี่คนที่เข้าไปดูเขาก็เห็นคล้ายกับที่ที่ฉันเห็นนะคะแต่ว่าพูดไม่ได้
บางคนก็บอกว่ามีแผ่นกระดาษเขียนบอกเลขเด็ดด้วยแปะไว้ที่ด้านหน้ารูปหล่อไอ้ไข่นะจ๊ะ
มีด้วยเหรอขอดูหน่อยหน้ารูปหล่อไอ้ไข่มีแผ่นกระดาษแปะอยู่แล้วมีเลขเด็ดเขียนไว้ด้วย
เลขอะไรอะนี่ไง โอ้ชัดสักขนาดนี้คล้ายๆเลขของหมอไก่พอพาทินีไหม
คือเนี่ยคล้ายไม่ตัวเลขไม่คล้ายแต่ว่าการวางองศาของของตัวเลขคล้ายนะคะ วางตามทิศเออนะคะ วางตามทิศ
ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าอยากได้เลขเพิ่มก็ไปจุดที่ทูบเสียงทายทูบเสียงทาย
รอไม่นานจุดไปจุดไปนั่นนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมชัดนะพี่ต้นเห็นเป็นเลขไทยไหม
ให้ดูอันแรกหรืออันที่สองล่ะ อ๋อ อันที่สอง แล้วพี่เห็นเป็นเลขไทยไหม
คุณเลขไทยแล้ว ทูบจิ้มหน้าเลยนะเนี่ยเลขอาราบิกสิ เออนะฮะ เออ
ถ้าทุกวันที่หนึ่งไม่อ่านถึงวัดนี้ที่นี่เนี่ยนะฮะไม่ได้เลยวัดสว่างอารมณ์นครปฐม
นะครับบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากเซียนแปะโรงศรีนี่นี่ฮะ
ตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมหุ่นปั้นของเซียนแปะโรงศรีนะครับ
เป็นรูปร่างของผู้สูงอายุชาวจีนสวมใส่เสื้อผ้าชุดขาวครับแล้วก็นั่งขัดสมาธินะฮะ
ผู้คนที่มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภเนี่ยนะฮะจะเอากาแฟเอาเครื่องดื่มชูกำลังเอายาเส้นดอกไม้ธูปเทียนมาเส้นไหว้
บางรายเนี่ยนำธนบัตรที่ติดมานะฮะมาแลกกับธนบัตรที่มีคนเอามาเหน็บไว้ตามตัวตามหน้าตัก
นางเกดมะม่วงแก้วท่านอายุ หกสิบสี่ ปีนะครับเป็นชาวกรุงเทพมหานครมากับเพื่อนๆสามคนมากราบไหว้เซียนแปะโรงสี
จริงข่าวประมาณนี้ยังมีอีกหลายมิติข่าว